ปฐุมธานีชาวบ้านเขาก็ตกอกตกใจเลยนะ
พอไปพบระเบิดเพลิงถึงห้าลูก
ใส่ถุงทิ้งไว้ข้างกำแพงนะครับ
จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับให้เข้าไปตรวจสอบครับ
ตำรวจชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดนะครับ
จังหวัดปฐุมธานีเข้าเก็บกู้ระเบิดเพลิงสี่ลูก
ซึ่งชาวบ้านพบใส่ถุงพลาสติกทิ้งข้างกำแพงหมู่บ้าน
ฟ้าทอฝันตำบลบึงคำพร้อย
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
จากการสอบถามนายสุรเดชใจเพียร
บอกว่าช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาวานนี้

เพื่อที่จะตักน้ำไปรดต้นกล้วย
แล้วก็สังเกตเห็นถุงพลาสติกของโลตัสเนี่ยวางอยู่ข้างบึงน้ำ ก็ไม่รู้ว่าเป็นถุงอะไรแต่ ก็ลองหยิบขึ้นมาดูแกะดูข้างในโอ้โหตกใจเลยนะฮะปรากฏเป็นวัตถุระเบิดค่ะ อืม
จำนวนถึงห้าลูก จึงหยิบขึ้นมาหนึ่งลูก โอ้โฮ ค่ะ
เพื่อเอาไปให้กรรมการหมู่บ้านดู

ต้องวางทิ้งไว้และแจ้งเจ้าหน้าที่มาดู
เจ้าหน้าที่เขามีวิธีการตรวจสอบนะฮะ
ด้านเจ้าหน้าที่บอกว่าวัตถุระเบิดดังกล่าว
ซึ่งใช้ในทางทหารเวลาที่ดึงสลักออก
ก็จะมีเปลวเพลิงพุ่งขึ้นท้องฟ้า
และทั้งห้าลูกคุณพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา

ซึ่งบอกว่ามีบางลูกแม้ว่าจะขึ้นสนิม

ว่าน่าจะเป็นพวกสร้างสถานการณ์

แต่โชคดีที่ยังมีชาวบ้านไปพบ
และแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบซะก่อน
แล้วก็เก็บกู้เพื่อทำลายทิ้งต่อไป
เพราะว่าเคราะห์ดีไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ